ระหว่างที่พี่อุ๋ยเล่าก็จะมีเนี่ยภาพกราฟิกต่างๆเนี่ยที่ตำรวจแถลงแล้วก็อธิบายถึงบาดแผล
แล้ว สามารถ นำ ไปเทียบเคียงกับ ใบพัดเรือได้ ตรงนี้น่า สนใจ เมื่อ เฉือนลง บนดินน้ำมัน ก็ จะได้แนว เว้าโค้งในลักษณะเดียว
อยากให้คุณผู้ชมฟังอย่างละเอียดเพิ่มเติมแบบนี้ค่ะ
เพราะว่าหนึ่งในประเด็นสำคัญที่ตำรวจแถลงในวันนี้ก็คือ
หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ ซึ่งก็จะอธิบายบาดแผลที่เกิดขึ้นบนขาของคุณแตงโมได้
คุณผู้ชมที่ตามข่าวกับเรามาตลอดสองเดือนเนี่ย
จะเล่าตลอดว่าจะมีแผลที่ใหญ่ที่สุดคือที่ขาขวาด้านในที่บริเวณต้นขา
อันนี้คือใหญ่ที่สุดแล้วก็จะมีบาดแผลขนาดลดหลั่นกันลงไปรวมแล้วยี่สิบสองแผล
แต่วันนี้ตำรวจแถลงไม่ใช่ยี่สิบสองแล้ว
ตำรวจบอกว่าบาดแผลทั้งหมดที่ขาของคุณแตงโมทั้งสองข้างเนี่ยนะคะ

และตำรวจก็แบ่งกลุ่มว่าบาดแผลทั้งยี่สิบหกแผลเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสิบกลุ่มด้วยกัน

มีตรงไหนยังไงตำรวจอธิบายชัดแล้วก็มีเนี่ยมีเลขบอกหมดเลยนะคะ
ค่อยไล่เรียงดูนะคะ ที่ว่า สิบ กลุ่มแบ่งแบบนี้ค่ะ มาดูบาดแผลกลุ่มที่หนึ่งเลย
เป็นบาดแผลขนาดใหญ่ที่สุดก็คือที่เรารู้กันมาตลอดตั้งแต่ติดตามข่าวกันมาตั้งแต่ต้น
ก็คือต้นขาขวาด้านใน ฉีกขาด ขอบค่อนข้างเรียบ ลึกถึงชั้นกล้ามเนื้อ และบางส่วนถึงกับฉีกขาด ครับ
บาดแผลกลุ่มที่สอง คือบาดแผลฉีกขาดค่อนข้างเรียบ เป็นแผลข้อพับเข่าขวาสามแผลค่ะ
กลุ่มที่สามบาดแผลถลอกแนวยาวที่น่องขวา และแผลขนานกันทั้งห้าแผลนะคะ
กลุ่มที่สี่แนวแผลถลอกแนวยาวต้นขาซ้ายด้านในเป็นแนวเฉียงขนาดขนานกันสามแผลค่ะ
กลุ่มที่ห้าบาดแผลฉีกขาดที่ข้อพับเข่าซ้ายสองแผล
กลุ่มที่หก บาดแผลถลอกเป็นแนวยาวจากข้อพับเข่าซ้ายถึงน่องซ้ายด้านในเจ็ดแผล
กลุ่มที่เจ็ดบาดแผลถลอกที่เข่าซ้ายด้านนอก
กลุ่มที่แปดบาดแผลฟกช้ำบริเวณด้านนอก
กลุ่มที่เก้าบาดแผลฟกช้ำที่เข่าซ้าย
กลุ่มที่สิบบาดแผลฟกช้ำบริเวณแข้งซ้ายค่ะ
อันนี้คือจากที่ตำรวจแถลงเลยนะคะ ครับ
แผลแบ่งออกเป็นสิบกลุ่มด้วยกัน
ทีนี้ ค่ะ จาก ข้อมูล ตำรวจบอ กว่า สาเหตุที่ เกิด แผล เป็น แผลที่ เกิดจาก ใบพัด นะคะ และ ที่สุดเป็น บาดแผลฉีกขาดออก นอกชั้นเลือดบริเวณต้นขา ชั้น ใน ลึกถึงชั้นกล้ามเนื้อ ทำให้ กล้ามเนื้อสามส่วน นี้ เสียหา
คือแผลที่ใหญ่ที่สุดที่ขาขวาด้านในเนี่ย
เมื่อเทียบกับขนาดองศาและใบพัดเรือ
เข้ากันได้กับบาดแผลแบบพอดีเลยอะค่ะ

เมื่อกี้ที่พี่อุ๋ยเล่าไปแล้วเห็นเป็นภาพใบพัดคือหมุนไปแล้วก็ไปนาบกับแผลเนี่ย
คือมันพอดีเป๊ะเลยอันนี้ตำรวจบอกนะ
โดยเฉพาะบาดแผลอันนี้พอเย็บอะ

มันก็เหมือนกับเกิดจากใบพัดเรือเนี่ยนะคะ
แล้วตำรวจเองเขาจำลองกับอะไรเขาก็จำลองจากดินน้ำมันด้วย

นี่คือเรื่องของ ผลทางนิติวิทยาศาสตร์
นี่คือจำลองจากดินน้ำมันภาพขวามือ

แล้วมันก็เหมือนกับบัตรแผลที่ขาของคุณแตงโมคือตอนแรกแผลมันเปิดใช่ไหมคะ
แล้วมันก็แบบไม่ชัดพอเย็บเนี่ยโอ้โหมันเป็นตัวโค้งคล้ายกัน
ตำรวจเขาทำเป็นภาพกราฟิกแบบนี้ให้ดูเลย

อันนี้ยังคาใจไหมคะหรือว่าเคลียร์แล้ว

มากเลยเคลียร์แล้วนี่นี่อันนี้อันนี้สำคัญเห็นไหม
ตำรวจเขาทำเป็นภาพกราฟิกแบบนี้ ว่าแผลใหญ่สุดเนี่ย
มันพอดีเลยกับใบพัดเรือ เพราะตอนแรกก็ตั้งข้อสังเกต
กันว่าไปโดนพวกของมีคมอะไรหรือเปล่า ขวดวงขวด
วายหรือขวดหรือมีดหรืออะไรหรือเปล่า ตำรวจบอก ค่ะ
ใบพัดเรือ แต่ถ้าคุณผู้ชมยังคาใจเอาส่งข้อความมา
คุยกันเพราะนี่คือสิ่งที่ตำรวจแถลงในวันนี้นะคะครับนอกจากนี้ค่ะ
ตำรวจพูดถึงการตรวจแอลกอฮอล์จากน้ำในลูกตาของศพคุณแตงโมอะค่ะ อืม
เก้าสิบสาม มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์แต่ไม่มีสารเสพติด
ไม่มีสารมอมเมาอะไรนะคะ มีโครนในหลอดลมค่ะ
นอกจากนี้ค่ะการพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์บนเรือลำที่เกิดเหตุ
เจอดีเอ็นเอและลายนิ้วมือของคนบนเรือครบทุกคนเลย ครับ
ห้องน้ำของเรือเก็บของจนเต็มพื้นที่ค่ะ ไม่มีคราบเลือดบนเรือเลย อืม
มีแก้ววายบนเรือหนึ่งใบเท่านั้น ต่อมานะคะบริเวณอู่เรือที่จอดเรือค่ะ ครับ
มีกระติกสีดำวางอยู่ พอเปิดดูข้างในอ้าว
แก้วหลายใบเลยอยู่ในกระติกสีดำอันนี้ ไปอยู่ที่อู่จอดเรือ อ่า
แล้วก็มีดีเอนเอของคนบนเรือติดอยู่ค่ะ อืม
แต่บนเรือเจอแก้วแค่ใบเดียวไง นี่นะคะแต่ในไอ้ถังพลาสติกเนี่ย ครับ
มีแก้วหลายใบแล้วมีดีเอ็นเอด้วย ทีนี้ ตำรวจก็เลยสรุปว่า
นี่คือหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่จะบอกได้ว่าบาดแผลที่ขาของคุณตังโม
เกิดจากใบพัดเรือซึ่งมันค่อนข้างชัดเจนอันนี้ตำรวจบอก
แอลกอฮอลในร่างกายตรวจจากน้ำในลูกตาของศพคุณแตงโม
เก้าสิบสามมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ไม่มีสารเสพติดครับแต่สาเหตุการเสียชีวิตคือ
ขาดอากาศหายใจจากการจมน้ำเหมือนที่เราได้ข้อมูลมาตั้งแต่ต้น
นี่นะคะ คือความจริงวันนี้ตำรวจยังพูดถึงเรื่องที่มีภาพ
ว่าไปฟาดศีรส่งฟาดศีรษะอะไรใช่ไหม ตำรวจบอกว่าคือที่กระดูก
ไม่มีรอยแตกหักแตกร้าวอะไร ฟันก็ครบไม่มีแตกหักไม่มีร้าวไม่มีบิ่นอะไร
ศีรษะไม่มีแผลอะไรเลยค่ะไม่มีรอยช้ำอะไรอื่นนอกเหนือจากบาดแผลเหล่านี้
ส่วนไอ้ภาพที่เห็นบนเรือแล้วก็เป็นเงาดำเหมือนกำลังฟาดศีรษะอะไรกันเนี่ย
ตำรวจก็ยังเอาคลิปข่าวจากไทยรัฐนิวโชว์ไป ที่เราเล่าใช่ไหมเราบอกมันไม่จริงใช่ไหม
ตำรวจบอกอันนั้นเป็นภาพหลังเหตุการณ์หลังตกแล้วมีคนทิ้งของลงแม่น้ำ อ่า ค่ะ
ในช่วงเวลานั้นนะฮะส่วนเรื่องบาดแผลตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวขยายเพิ่มเติมให้ชัดเพิ่มอีกนิดนึงนะฮะคือการแถลงของตำรวจวันนี้บอกว่า
แซนเนี่ยคือบุคคลคนเดียวที่ให้การว่าคุณแตงโมไปปัสสาวะท้ายเรือนะ
ถึงขั้นบอกว่าไปเกาะขาด้วยนะครับคำให้การของคนอื่นบนเรือก็คือบอกว่า
เห็นแตงโมเนี่ยเดินไปท้ายเรือเท่านั้น จากนั้นช่วงวันเกิดเหตุในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่นาทีสิบวินาที
จากการตรวจสอบอย่างละเอียดจากภาพวงจรปิดที่ได้มาด้วยเทคนิคที่ไปขยายให้ชัดขึ้นเนี่ยนะฮะ
ตำรวจบอกว่าจากการตรวจสอบแสงเงาของเรือที่เห็นวัตถุอะไรก่อนเนี่ยไม่พบวัตถุที่ท้ายเรือแล้ว
ก็เลยสันนิษฐานว่าคุณแตงโมตกเรือในช่วงเวลานี้แต่ตำรวจไม่ยืนยันนะฮะ
ว่าตกในท่าไหนนะฮะตกในท่าทางไหนไม่ยืนยัน
แต่จากการนำบาดแผลทั้งหมดโดยเฉพาะที่ต้นขานะครับซึ่งมีความยาวยี่สิบหกเซนติเมตรกว้างเจ็ดเซนติเมตร
มุมแผลบนลึก หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรกลางแผลลึก สี่จุดห้า เซนติเมตร
มุมแผลล่างลึก หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร ไปเทียบกับใบพัดเรือ
พบว่าเข้าได้กับลักษณะของใบพัดเรือที่ปั่นเป็นในแนวขวางกับขาของคุณตังโม
โดยลักษณะบาดแผลที่มีความเว้าโค้งแบบเดียวกันตำรวจจึงเชื่อว่าบาดแผล
ภายนอกกลุ่มใหญ่ที่ฉีกขาดเนี่ยมันเกิดจากใบพัดเรือ
ไม่ใช่ฟินเรือด้วยนะเป็นใบพัดเรือเพราะมีความเว้าความโค้ง
เราได้ข้อมูลมานะครับทุกผู้ชมครับว่าเรือสปีดโบ๊ทลำเกิดเหตุเนี่ย
ใช้ใบพัดยี่ห้อเมอร์คิวรี่อีเนเทียนะฮะซึ่งมีสามใบพัด
คุณผู้ชมลองสังเกตนะฮะจากกราฟิกที่เราทำให้เห็นเนี่ย
จะเห็นว่าใบพัดของเรือสปีดโบ๊ทลำนี้ในยี่ห้อนี้
จะเป็นใบพัดที่มีความโค้งคล้ายกับตัวเอส เหมือนกับรูปตัวเอสเลยนะครับ
การทำงานของใบพัดจะหมุนตามเข็มนาฬิกา จากการจำลองเหตุการณ์ทั้งบนบกแล้วก็ในน้ำเนี่ย
สันนิษฐานว่าขณะที่คุณตังโมตกเรือเนี่ย
ตอนนั้นเรือไม่ได้เกิดการกระชากนะฮะแต่เรือเนี่ยวิ่งด้วยความเร็วค่อนข้างช้าค่ะ
ที่ประมาณแปดน็อตหรือประมาณสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง
ซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นจุดสำคัญ ใช่ ทำให้ดูดเข้าไป
คือเรือวิ่งช้าเนี่ยนั่นหมายถึงว่าพอวัตถุตกลงไปเนี่ยวัตถุไม่ได้ถูกผลักออกนะฮะ
แต่ถูกดูดเข้าหาใบพัด ก็เป็นไปได้ว่าตอนที่คุณตังโมตกเรือเนี่ย
อาจจะถูกเกลียวคลื่นเนี่ยดูดเข้าหาใบพัด
หรืออาจจะเป็นช่วงที่พยายามว่ายน้ำอยู่
เพื่อจะจะว่ายน้ำเข้าหาเรือเพราะว่าตัวเองตกเรือ
แล้วก็เลยถูกดูดเข้าหาใบพัดอะไรประมาณอย่างนี้
โอ้โหภาพกราฟิกนี้มันชัดมากเลยนะพี่อุ๋ย
นี่ อันนี้เราจำลองให้ดูนะ เห็นไหม ครับนอกจากแผลใหญ่หนึ่งแผล
ค่ะที่เหลือก็เป็นเนี่ยกี่กลุ่มนะสิบกลุ่มใช่ไหม
ใช่แบ่งเป็นสิบกลุ่ม รวมแล้วยี่สิบหกแผล
แล้วทีนี้เนี่ยตำรวจบอกว่า แผลใหญ่ที่สุดที่ต้นขาขวาด้านในของคุณแตงโมเนี่ย
หลังจากที่ทำความสะอาดร่าง แล้วก็มีการชนะสูตรเรียบร้อย
แล้วก็จะเย็บแผลให้กับศพเพื่อจะส่งมอบให้กับญาติเนี่ย
ท่านผู้ชมครับบาดแผลที่พอเย็บเนี่ย
มีรอยลึกแล้วก็กว้างเท่ากับใบพัดเรือ
นั่นก็หมายความว่าตอนที่เห็นบาดแผลแบบแผลเปิดอะมันอาจจะดูไม่ค่อยออก

รอยลึกความกว้างเนี่ยมันเท่ากับใบพัดเรือเลย
นี่ก็คือสิ่งที่ทำให้ตำรวจเนี่ย สรุปสำนวนคดีในวันนี้
ค่ะ คุณผู้ชมบางท่านก็บอกว่าเห็นภาพกราฟิกเหล่านี้
เห็นคำแถลงของตำรวจเรื่องของใบพัดเรือ
มันก็เอออาจจะเป็นไปได้ก็เชื่อตำรวจนะ
หรือบางคนก็บอกว่าใช่เหรออาจจะมีคำถามในใจ
ก็สุดแล้วแต่คุณผู้ชมจะมองยังไงนะคะ